ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
เป็นการจับกลุ่มแก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับ

หรือก็แบบโอ้โหยุ่งวุ่นวาย

โอ้โหพฤติกรรมแก๊งเหล่านี้เนี่ยนะ
มันหลากหลายจริงนะคะเขาทำกันเป็นขบวนการ
โอ้โหจนเหมือนเล่นละครตบตาได้

ตกลงตอนนี้มีอยู่กี่แก๊งมีคนไทย

อยู่กี่คนอะไรยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังว่ามีกี่คนกี่แก๊งอะไรยังไง
แต่วันนี้ที่จับได้เนี่ยเป็นแก๊งหนึ่งที่อยู่ที่ไต้หวันนะฮะ
เพราะว่าพวกคอร์เซ็นเตอร์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็อาศัยฐานปฏิบัติการอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว ค่ะ

ตามยากนะครับทั้งเบอร์ทั้งถิ่นฐานที่อยู่อะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้ที่จับได้ก็เป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์ของไต้หวันนะครับ
โดยตำรวจท่องเที่ยว พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
แถลงผลการจับกลุ่มนายหลัวลุยเจียหรือว่าสือโถ
เป็นตัวบงการใหญ่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ในไต้หวันจับได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจเนี่ยไปจับ
พวกร่วมแก๊งสองคนก่อนคุณเขมสอน

นะฮะก็คือนายแหยนเชิญเลียนกับนายเหลียงเกินปินนะครับ
สมุดบัญชีธนาคารสองเล่มเงินสดสามหมื่นบาท

ถูกจับกลุ่มได้ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่ย่านซอยแพร่กษา

ต้องนะฮะเนี่ยก็จับได้ก่อนนะครับ
แต่ว่าทั้งสามคนที่จับได้ในครั้งนี้เนี่ย
ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจไปจับขบวนการแก๊งคอร์เซนเตอร์
ระดับกดเงินได้ก่อนสามคนนะครับ

เมื่อสิบเจ็ดมกราคมที่จับได้
มีหลักฐานก็คือสมุดบัญชีธนาคารห้าเล่ม
จับได้ในห้องพักที่แมนชั่นแห่งหนึ่งที่ย่านลาดพร้าว๑๓๐
จากการสอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบภาพวงจรปิด
ขบวนการนี้ก็จะตระเวนกดเงินที่ได้จากการโทรศัพท์หลอกลวงเหยื่อ
ซึ่งก็สอบปากคำแล้วซัดทอดตรงกันว่า
บงการใหญ่ก็คือนายสือโถ
ซึ่งนายสือโถเป็นชาวไต้หวัน
แต่เข้ามาไทยเนี่ยเข้ามาทำไมรู้ไหม
มาสอนให้พวกนี้ให้ใช้วิธีการในการหลอกลวงเหยื่อ
แล้วก็การไปกดเงินนี่นะ
แล้วกำลังจะกลับนะฮะก็เลยโดนรวบที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
คอร์เซนเตอร์ชาวไต้หวันบอกว่า
จะใช้วิธีการโทรศัพท์ไปหลอกลวงเหยื่อ
เพื่อให้โอนเงินมาให้มูลค่าความเสียหาย
เฉพาะแก๊งของนายสือโถนี่นะครับ
เกือบร้อยล้านบาทนะฮะ

ยากขึ้น นะครับวันนี้ผมต้องเน้นย้ำนะครับว่า คนไทยคนใดที่ยังกล้าเอาบัตรประชาชน
ไปเปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีไปขายนะครับ
เราจับกลุ่มดำเนินคดีอาญาหมดทั้งสิ้น
รับโทษจำคุกไม่เกินห้าปีแน่นอน นะครับ
วันนี้ความเดือดร้อนพื้นฐานของประชาชน
ท่านพลตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่าคนไทยที่รับจ้างเปิดบัญชีเนี่ย
โดนแน่นะครับตอนนี้นะครับข้อมูลของตำรวจนะครับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ทั้งหมด
ตอนนี้ตำรวจรับแจ้งเป็นคดีอยู่สองร้อยแปดสิบเจ็ดคดี
คดีนะฮะมูลค่าความเสียหายรวม๑๔๔ล้านบาท
สามารถตามจับแล้วก็อายัดเงินได้ประมาณสิบสองล้านเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เป็นเงินสดที่อายัดได้เนี่ยเจ็ดล้านทรัพย์สินอีกห้าล้าน
ตอนนี้ก็จะเร่งดำเนินการโดยเฉพาะในส่วนของคนไทย
ตอนนี้มีข้อมูลก็คือรับจ้างเปิดบัญชีอยู่ทั้งหมด๑๗๓ราย
อันนี้กำลังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ที่มีหลักฐานนะ
นี่ไม่รวมกับคนไทยที่ไปรับจ้างเป็นคนโทรศัพท์นะคุณเขียนมาสอน
คือไม่ใช่ว่าพวกแก๊งต่างชาติพวกนี้อย่างไต้หวัน
จะมาโทรหาคนไทยแล้วก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
สำเนียงติดติดขัดเนี่ยก็ต้องมีคนไทยโทรใช่ไหม